คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าพี่ติ๊กเจษฎาพรเมื่อสักครู่นี้โอ้โหหล่อนะ
ต้องบอกว่าเป็นแวมไพรเมืองไทยตัวจริงแล้วต้องบอกว่าพี่ติ๊กเนี่ยหยิบจับอะไร
โอ้โหกลายเป็นกระแสไปหมดล่าสุดค่ะชวนพี่อ้ำพัชราภาคู่จิ้นในสมัยหนึ่ง
ประกบคู่กับหนุ่มเข้มหัสวีแล้วก็พี่ติ๊กก็ร่วมแสดงด้วย
เป็นรูปพี่อ้ำในลุคใสคุณดูเอาเถอะ
เข้าคู่กับทั้งหนุ่มเข้มหัสวีแล้วก็พี่ติ๊กเจษฎาพรนะคะ
คือบอกเลยว่าสวยหล่อเคมีเข้ากันสุด
โดยเฉพาะภาพคู่พี่อ้ำพี่ติ๊ก
เป็นยังไงเห็นแล้วคิดถึงละครเรื่องอะไรเลยจ๊ะ
นางสาวจริงใจกับนายแสนดีจำได้ใช่ไหม
ปีแล้วนะ ยี่สิบห้าปี ใช่
โห พอกลับมาเจอกันเรื่องนี้ขอโทษค่ะสิบแปดปี
พอกลับมาเจอกันเรื่องนี้เนี่ยพี่อ้ำพี่ติ๊กโอ้โหยังหน้าใส่กิ้งเหมือนเดิมเลย

ตอนนี้เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งกันไปแล้ว
โดยทันทีที่ภาพฟิตติ้งดังกล่าวถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล
ก็มีการดันแฮชแท็กฟิตติ้งลมพัดผ่านดาวให้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์

จากนี้นะความปังของแฮชแท็ก เอ ที เค ไม่ใช่ที่ตรวจโควิดนะจ๊ะ
แต่เป็นแฮชแท็กอ้ำติ๊กเข้มก็ยังมีแฟนด้อมแม่จีนเนี่ยสนับสนุนกันอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
เบื้องหลังกองถ่ายลมพัดผ่านดาว

ใช่ซึ่งถ่ายทำเป็นวันแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
ติ๊กเนี่ยเป็นผู้จัดด้วยเป็นช่างภาพด้วยค่ะ
เก็บภาพเบื้องหลังของหนุ่มเข้มกับพี่อ้ำมาฝากเรา
ซึ่งฉากที่ถ่ายในวันนั้นเนี่ยเป็นซีนของหนุ่มเข้มที่เล่นกับนักแสดงเด็ก
รวมไปถึงซีนที่ต้องเจอกับพี่อ้ำครั้งแรก
บอกเลยว่าซุปตาอย่างพี่อ้ำเนี่ย สวยนะ
จริงไม่ได้สวยแค่ภาพนิ่งนะเดี๋ยวดูคลิปนะสวยมากเลยค่ะ
ภาพเคลื่อนไหวก็สวยภาพนิ่งก็สวยนะและทุกภาพที่เห็นนี้ก็คือฝีมือของพี่ติ๊กเจษฎาพรนี่แหละ
เอาเป็นว่าคุณผู้ชมติดตามความคืบหน้าของโปรเจกต์ละครฟอร์มยักษ์ลมพัดผ่านดาวกันให้ดี
แต่ว่าพี่ติ๊กละมุนมากนะแล้วก็ปกติไม่ค่อยเห็นแบบพี่ติ๊กเป็นช่างภาพดูการแบบว่ากดชัตตรงชัตเตอร์เนี่ยคือคล่องมากเลยนะ
คือทุกอย่างผู้ชายคนนี้ทำได้หมด จะรอติดตามนะคะสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวนะคะ ทำได้หมดเลยอะ ค่ะ